นี้ค่ะก็มีทั้งเมามีทั้งมีดแต่ก็ไม่ใช่พี่น้องแต่เป็นเพื่อนรักค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมีคนตายเลยในบ้านหลังหนึ่ง
พาไปดูกันหน่อยค่ะอยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ที่อำเภอหนองไผ่นั่นเองค่ะซึ่งในบ้านเนี่ย
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเห็นที่เบลอนั่นไหมคะเจอศพคนตาย
นายพานทองป้องศูนย์เนี่ยนอนตายจมกองเลือดอยู่ที่พื้นตรงบ้านเนี่ยค่ะ
แล้วข้างศพนายพานทองเนี่ยนะเจอมีดเป็นมีดสปาต้าเนี่ย
ยาวประมาณสองฟุตแล้วจากการตรวจสอบดูในบ้านโอ้โห
ครกเอยสากเอยหม้อกระทะขาโต๊ะขวดเหล้าขาวโอ้ปลิวกระจายหมดเลยค่ะ
นี่สปาต้าที่ใช้เป็นอาวุธในการฆ่าเพื่อนทีนี้ก่อนจะเล่าเรื่องราว
ให้ดูผังตัวละครก่อนจะได้ไม่งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะคือบ้านของนางสาวจุธามาศเสื้อแดงเนี่ย
ขวาสุดเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของบ้านเธออายุยี่สิบหกปี
เธอก็เล่าเหตุการณ์ให้กับตำรวจฟังว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ทางนายพานทองกับนายสุกิตน่ะเขาเป็นเพื่อนรักกัน
แล้วก็เป็นเพื่อนของเธอด้วยขี่มอเตอร์ไซค์มากันคนละคันเลย
แล้วก็มาที่บ้านของจุธามาศมานั่งกินเหล้ากันสองคนนี่แหละ
ทีนี้ตอนที่กินเหล้าไปเนี่ยโอ้ยก็กินกันตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะ
ตอนประมาณสักบ่ายสองโมงกว่าแฟนของสุกิตเนี่ยนะโทรมา
จังหวะที่เขาโทรมาพานทองก็เมาแล้วกินแบบกลิ่มได้ที่แล้ว
เห็นว่าแฟนสุกิตโทรมาพานทองก็เลยพูดไปขอได้ไหม
เมียมึงอะพูดแบบนี้ ฝ่ายสุกิจได้ยินแบบนั้น
ต่อให้พานทองเป็นเพื่อนรักไม่พอใจสิคะทะเลาะกันด่ากัน
อ้าวตอนนั้นจุธามาศเห็นท่าไม่ดีแล้วจุธามาศเป็นเหมือนกับคนห้ามทัพ
ห้ามศึกอะค่ะเอ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันแยกแยกแยก
ทีนี้ทั้งสองคนเนี่ยนะก็เหมือนจะจบนะเพราะว่าฝั่งทางพานทองเนี่ย
เดินออกมานอกบ้านเดินจูงมอเตอร์ไซค์ออกไปเอ้า
ฝั่งคุณจุธามาศก็ยังคิดอยู่เลยว่าเออก็คงแยกย้ายกันไปแล้วแหละ
ตัวคุณจุธามาศก็เลยจะไปอาบน้ำแป๊บเดียวเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
พานทองที่จูงมอเตอร์ไซค์ออกไปไม่ได้กลับบ้านนะ
ย้อนกลับมาพร้อมกับมีดสปาต้าบุกมาอีกรอบนึงและคราวนี้ค่ะ
พานทองเนี่ยเปิดฉากฟันก่อนเลยแล้วเหตุการณ์ก็บานปลายอะ
สุกิตก็ไม่ยอมสิคะคว้าอะไรได้แถวนั้นอ้าว
ทั้งไม้เอ่ยทั้งสากเอ่ยขาโต๊ะหม้อขวดเหล้า
เอามาสู้กันนะคะข้าวของนี่กระจายเกลือนเลยนะ
จังหวะนั้นน่ะจุธามาศอะผู้หญิงด้วยอะ ค่ะ
ผู้ชายสองคนทะเลาะกันเธอห้ามไม่ไหวหรอกค่ะ
ห้ามไม่อยู่เธอก็เอายังไงดีต้องไปตามคนมาช่วยแล้ว
รีบวิ่งออกไปตามคนมาจะมาให้ห้ามทับเพื่อนทะเลาะกัน
แต่พอกลับมาพานทองจมกองเลือดตายไปแล้วค่ะ
ทีนี้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
ส่วนสุกิตเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดง
ติดแผ่นป้ายทะเบียนขี่หลบหนีไป
ฟังคุณจุธามาศเจ้าของบ้านหน่อยค่ะ
เลยทะเลาะกัน แล้วตอนนั้นเราได้ห้ามไหม ก็ห้ามห้ามแต่เขามีปากเสียงกันอะ อ๋อห้ามแล้วนี้ผู้ตายออกมาข้างนอก ครับ ผู้ตายเดินออกมาใช่แล้วคือเขาจะกลับบ้าน แล้วทีนี้พอเราเดินมาไม่เห็นรถก็คือจะกลับบ้านแล้วแต่พอเราเดินกลับไปที่ครัวน่ะเขาหยิบมีดเดินเข้ามาฟันคนก่อเหตุแล้วแล้วก็เลยเริ่มตีกันเลย อ๋อเขา โอ้โห คุณจุฑามาศเองก็ตกใจนะ
นี่คือมาทะเลาะกันกินเหล้าบ้านฉัน

ทีนี้ตำรวจสพนไผ่ก็แพทย์เวรโรงพยาบาลหนองไผ่

ชนะสูตรพลิกศพคนตายคือนายพานทองเนี่ยอุ้ย
คุณผู้ชมตามเนื้อตามตัวนะ
มีแผลโดนฟันด้วยมีดสปาต้าเนี่ย
มีดยาวสองฟุตนะคุณรัชพร
แผลที่ใหญ่ที่สุดเลยคือตรงหัว
ตรงหัวนี่แหละที่เป็นแผลชะกันทำให้ตายค่ะ
ทีนี้ตำรวจสพนไผ่ก็นำกำลังลงพื้นที่

สุกิตเพื่อนรักที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วอะ

ขออภัยนะสุกิตยืนฉี่อยู่ริมถนน
ทีนี้ตอนเห็นตำรวจนะจะวิ่งหนีเลย

คุมตัวสุกิตไปที่สพนไผ่
แล้วถามว่าสุกิตปฏิเสธไหม

เอ้าแล้วแล้วใครทำคะ จุธามาศอาบน้ำอยู่ค่ะ จุธามาศเหรอ
เออนี่ไงจุธามาไปตามเพื่อนให้มาช่วย
เออทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยเชื่อพยานหลักฐานที่มี
ไม่ว่าจะเป็นพยานวัตถุพยานบุคคลยืนยันเหตุการณ์ได้
ว่าคนก่อเหตุเนี่ยนะคะก็คือสุกิตแน่นอน
ทีนี้ก็เลยกำลังจะนำตัวสุกิตไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่จะนำตัวไปทำแผนเมื่อไหร่เนี่ยตำรวจบอกว่า

เพราะว่าเหตุนี้มันเป็นเหตุโหดเหมือนกัน
ญาติของพานทองเนี่ยคงจะมีความโกรธแค้น
อาจจะมีการมาดักรอมารุมประชาธรรมได้ดังนั้น
ตำรวจก็เลยยังไม่บอกกำหนดที่จะนำตัวไปทำแผนนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านของสุกิตคือเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าปกติเนี่ย
สุกิตเป็นคนที่ไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกับใครก็เป็นคนดีนะ
เขาไม่ได้มีนิสัยอันตภัณฑ์อะไรหรอกไม่คิดเหมือนกัน
เนี่ยค่ะนี่คือตาทอนเพื่อนบ้านนะคะเดี๋ยวลองฟังตาทอนเพื่อนบ้านเล่าถึงสุกิจหน่อยค่ะ คนคนที่ก่อเหตุใช่ไหม ครับเขาดีเขาไม่ถ้าเขาไม่ทำก่อนปุ๊บมันไม่ทำใคร
แล้วอันเนี้ย อืมอืมคือปกติเขาไปกินเหล้ากันทุกวันไหม ก็ไม่ทราบนะครับผมก็ไว้ไปจนาครับ อืมปกติคนที่เขาก่อเหตุเนี่ยอุปนิสัยเวลา
เขาอยู่บ้านเขาเป็นยังไง เขาไม่อยู่เฉยๆก็เลี้ยงไก่มั่งทำเลี้ยงไก่แล้ว ก็อยู่แต่บ้านมันก็ไม่ได้ไปไหน แล้วก่อเหตุมันไม่ อืม อืม
ทำใครแล้วไอ้เนี่ยเขาว่าได้ยินข่าวว่าเขาตีกันผมก็ไม่รู้ตอนว่าเขาได้จะตีกันเนอะ